ไปดูชนบุรีค่ะแหมพาคุณผู้ชมไปที่ทางม้าลาย
เกริ่นแบบนี้คงพอจะนึกออกว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ

คราวนี้คนที่โดนเนี่ยเป็นพระค่ะ

คือทีมกู้ภัยไปช่วยเหลือพระสงฆ์รูปนี้ค่ะ
พระเศรษฐพงศ์จากวัดหนองซ้ำซากนะคะ
ที่ถูกรถชน
ท่านก็เลือดกำเดาออกเจ็บซี่โครง
มีแผลถลอกตามร่างกายนะคะ

ซ้ายมองขวาแล้วก็ข้ามทางม้าลาย
ปรากฏว่ามีผู้ชายชาวมอนคนนึง

แต่พุ่งมาเฉียวชนจนท่านล้มลงค่ะ
แล้วก็เดินมาถามว่าเป็นอะไรหรือเปล่า

ท่านบอกไม่ได้ไม่ได้ต้องแจ้งตำรวจ

แล้ววิ่งหนีไปเลยนี่คือรถคันนี้นะคะ
แต่เจ้าตัวไม่อยู่แล้วคนขับหนีไปแล้ว
แต่ตามไม่ยากค่ะตำรวจบอกตามไม่ยาก

ว่าเป็นใครเดี๋ยวก็จะตามตัวมาดำเนินคดี

อันนี้ก็คือที่บ้านบึงนะคะชนบุรี
อีกกรณีหนึ่งอยู่ที่สกลนคร

ต้องบอกว่ามีความหมายกับจิตใจ
ของหลายคนเพราะเป็นที่เก็บกระดูกของบรรพบุรุษ
ปรากฏว่าเมื่อคืนรถฟอร์จูเนอร์คันนี้ค่ะ
พุ่งชนกำแพงวัดของวัดเหล่าปอแดง
แล้วทะลุเข้าไปกวาดสถูปโกรธอาทิต

ที่เห็นอยู่ข้างล่างก็คือกระดูกบรรพบุรุษ

แล้วรถไปชนก็กระจัดกระจายหน้ารถก็พังยับค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นตอนประมาณตีสองชาวบ้าน
เขาบอกได้ยินเสียงรถวิ่งแล้วก็ได้ยินเสียงโครมตามมา
พอออกมาก็เนี่ยค่ะเห็นสภาพแบบนี้
คนขับบาดเจ็บเล็กน้อยแล้วก็หายไปแล้ว
น่าจะคาดว่าหลับในหรือไม่ก็เมา
แต่ชาวบ้านคือพอเขาเห็นสภาพแบบนี้
เขาก็กลัวกันว่าจะเกิดอาเภษใหญ่หรือเปล่า
เพราะว่าเจดีอัฐิบรรพบุรุษเป็นที่เคารพของชาวบ้าน
เขาก็บอกว่าเดี๋ยวคงต้องทำบุญใหญ่
เพื่อยับยั้งสิ่งอัปมงคลที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะ
เพราะว่าอันนี้ก็เป็นกระดูกบรรพบุรุษด้วยนะคะ
ความเสียหายเนี่ยนะคะสถูปโกรธอัฐิเสียหายไปสี่ครอบครัว
แต่ชาวบ้านเขาบอกเขารู้แล้วว่าใครเป็นคนขับ
ก็เลยยังไม่แจ้งความเพราะว่าคิดว่าน่าจะคุยกันรู้เรื่อง
แล้วก็ชดใช้ค่าเสียหายได้ค่ะ